เรื่องนี้ก็ถือว่าแชร์กันในโซเชียลมีเดียนะครับออกมาพูดถึงพฤติกรรมของทางจักรพงศ์ผลมาศ
และสโมสรจะไม่รับผิดชอบความเสียหายที่เกิดขึ้นจากการกระทำใดๆของแข้งรายนี้ไม่ว่าทางตรงหรือว่าทางอ้อมรวมไปถึงการแอบอ้างใดๆที่เกี่ยวข้องกับสโมสรด้วย
ส่วนความเคลื่อนไหวของไทยลีกนะครับที่เลื่อนไปแข่งเดือนกันยายน
ไทยลีกหนึ่งครับลีกสูงสุดได้มีการยืนยันจากพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลว่าสโมสรในไทยลีกมีมติส่วนมากครับสิบเอ็ดเสียงให้นะครับการแข่งขันดำเนินต่อไปในนัดที่
ล่าสุดเนี่ยมีการยืนยันจากสมาคมกีฬาฟุตบอลเช่นเดียวกันว่า
ไทยลีกสองนะครับที่แข่งขันไปแล้วสี่เกม
ก็จะไม่ให้แข่งใหม่เช่นเดียวกันแล้วก็จะเริ่มแข่งเกมที่ห้า
เนื่องจากมติของไทยลีกสองค่อนข้างเอกฉัน

โดยมีเพียงแค่สองสโมสรที่เห็นสมควรให้แข่งขันใหม่
ส่วนโปรแกรมการแข่งขันอย่างเป็นทางการสมาคม
จะประกาศให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับ
เราพักกันสักครู่นะครับ